แม่ขโมยกระโจนแต่เป็นคนใกล้ตัวจริง
และฉกเงินไปตั้งสี่แสนบาทฮะ
คือเป็นลูกจ้างโรงแรมที่จังหวัดชายนาฏอาศัยจังหวะเปลี่ยนกะทำงานแล้วครับ
ฉกเงินของนายจ้างไปสี่แสนลอยนวลเลยนะฮะ
แต่ว่ามีภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะครับ
อ๋อมองกล้องอ่ามอง
ล้อง นี่ช่วงนี้เด็ดจัด อืมมองกล้องแล้วเอาไปซ่อนใช่ไหม พอพี่อีกคนจะมีพี่อีกคนเข้ามาทับแฟ้มเลยเอาสมุดทับไปละ อ้าว
มองกล้องมองกล้องนะแล้วเอาไปซ่อนนะฮะแล้วเอาสมุดอะไรทับไว้นะฮะ
นี่ครับเป็นช่วงจังหวะของพนักงานที่เป็นลูกจ้างโรงแรม
แม่ฉกเงินของโรงแรมนะครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ชัดเจน
โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธนะครับ
นี่เห็นลูกจ้างสาวคนนี้กำลังนับเงินค่าที่พัก

ก็พอดีจู่แหมเอาเงินไปซุกนะครับ
ซุกไปซ่อนใส่เข้าแฟ้มบ้างใส่เข้าสมุดบ้าง
เอาสมุดทับไว้บ้างนะครับแล้วคุณเอาไปไหนต่อ
เอากลับบ้านเอากลับบ้านสิฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอน
ทีนี้หัวหน้าพนักงานต้อนรับของโรงแรม

ให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานต้อนรับครับ
ก็คือนางสาวประพาพรเอี่ยมจุ้ยอายุสิบสามปี
ได้เงินไปทั้งหมดนะคุณเกือบสี่แสนนะฮะ
ก็คือนับกันตรงสามแสนแปดหมื่นบาทเยอะนะคุณนะ

คือพนักงานคนนี้เข้ามาทำงานได้สองเดือนเอง
รับผิดชอบเรื่องบัญชีไม่ค่อยจะยุ่งไม่ค่อยจะสูงสิงกับใครนะครับ
แต่ก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นพนักงานบัญชี
คุณคนที่เป็นพนักงานบัญชีทำงานเกี่ยวกับเงินกับทองเนี่ย
ต้องไว้ใจได้มากที่สุดเลยนะ นายจ้างเอาไว้ใจมากนะฮะ ใช่ใช่
วันเกิดเหตุเป็นช่วงของการเปลี่ยนกะครับจากเช้าเป็นดึกนะครับ
ช่วงเปลี่ยนกะกำลังนับเงินพนักงานคนนี้นะและพยายามซ่อนเงิน
ทีนี้เมื่อมีพนักงานกะเช้าเริ่มมาทำงาน
พนักงานคนที่ก่อเหตุรีบนำเงินเข้าแฟ้มยัดใส่กระเป๋าก่อนหาจังหวะหนีนะครับ
แล้วก็คาดว่าน่าจะนำเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์
ซึ่งทราบว่าพนักงานสาวคนนี้ติดการพนันด้วยครับ
สำหรับเงินที่ได้ไปจำนวนมากนั้นเนื่องจากผู้บริหารโรงแรม
ยังไม่ได้เข้ามาเคลียร์ยอดเกือบ๑เดือนแล้ว
ปกติจะต้องเคลียร์ทุกสัปดาห์ทุกเจ็ดวัน
หลังเกิดเหตุผู้บริหารเนี่ยได้โทรได้โทรนะคุณโทรไปทวงเงิน สามแสนแปดหมื่น จากนางสาวประภาพรลูกจ้างเธอก็ยอมรับว่าเป็นคนนำเงินไปจริงและ จะขอเข้ามาเคลียร์คุณ

ผู้บริหารรีสอร์ทและโรงแรมแห่งนี้บอกโอ้โหอุตส่าห์ใจดีนะ
ใจดีให้โอกาสเอาเงินมาเคลียร์เอาเงินมาคืน
แต่ไม่มาก็ต้องแจ้งความไว้ที่สพสันขบุรีนะครับ
ก็รอให้ตำรวจทำงานกันต่อแล้วล่ะนะฮะ